ถ้าหากว่าคุณผู้ชมสังเกตเนี่ยจะเห็นว่าแบรนด์ร้านอาหารต่างๆ
ทยอยปิดหรือลดการขยายสาขาในพื้นที่ภาคใต้

ในการต้องปรับกลยุทธ์ทางด้านการขยายธุรกิจในพื้นที่
รวมไปถึงปัญหาการอนุญาตการอนุมัติตราฮาลาลด้วยนะครับ
ซึ่งเป็นเจ้าของแบรนด์ขนาดใหญ่ที่มีสาขาทั่วประเทศ
ไม่ว่าจะเป็นอาหารสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆนะครับ
พบว่าส่วนใหญ่บริษัทเนี่ยโดยเฉพาะบริษัทแม่
ไม่มีนโยบายขยายสาขาเข้ามาใน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้
นายไพศาลอ่าว สถาพรรอง กรรมการ ผู้จัดการ สายงานธุรกิจ อาหารนะครับปีนี้ ก็หลักๆ ก็ธุรกิจ อาหารในรวม

ไม่ได้มาจากปัญหาเรื่องของความปลอดภัยนะครับ
แต่มาจากเรื่องของปริมาณความต้องการ

รวมทั้งปัญหาใหญ่ก็คือเรื่องการรับรองมาตรฐานฮาลาล
ซึ่งสินค้าส่วนใหญ่ของทางร้านจะเป็นหมู
แม้จะมีเนื้อและไก่และปลาแต่ก็ไม่มากนัก
มีสาขาในภาคใต้ประมาณ ยี่สิบ สาขา
ให้บริการในจังหวัดนราธิวาสเพียงแห่งเดียวเท่านั้น
ก่อนหน้านี้ครับคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งแบรนด์
สุดท้ายก็ปิดตัวลงตั้งแต่ปี สองพันห้า
โดยบริษัทแม่ในส่วนกลางให้เหตุผลเรื่องความปลอดภัย
เรื่องของต้นทุนการขนส่งที่แพงขึ้นกว่าพื้นที่อื่น
รวมทั้งสินค้าไม่ได้รับการอนุมัติตราฮาลาลนะครับ
ยังไม่มีนโยบายที่จะกลับมาเปิดให้บริการอีกนะครับ
นางสาวสลิลลาศรีหพันธ์รองประธานกรรมการฝ่ายกิจการบริษัท
ความปลอดภัยก็เป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินใจไม่ขยายสาขาใน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้
แต่ก็มีปัจจัยอื่นที่มีความสำคัญนะครับ
ทั้งเรื่องของต้นทุนการขนส่งที่แพงขึ้น
รวมไปถึงความต้องการของตลาดยังไม่มากพอในการลงทุนขยายสาขา แล้วก็มองว่า
สโก้โลตัสที่หาดใหญ่และสะเดาจังหวัดสงขลานะครับซึ่งตั้งอยู่ใกล้กันสามารถรองรับความต้องการของคนในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้ทั้งหมดอยู่แล้ว
มีจำนวนสาขาในภาคใต้ประมาณ สี่ร้อย สาขา
ด้านนายดำรงชัยวนนท์นะครับ ประธานหอการค้าจังหวัดปัตตานี
หลังจากหยุดพัฒนามานานกว่า สิบ ปีครับ
ขณะที่โรงงานใหญ่ๆก็เริ่มทยอยปิดตัวจากปัญหารอบด้าน
ส่งผลกระทบต่อธุรกิจประมงซึ่งเป็นเส้นเลือดหลักของปัตตานีโดยตรง
มีเพียงธุรกิจค้าปลีกซึ่งเป็นธุรกิจเดียวที่ยังคงอยู่ได้
ดังนั้นทางหอการค้าจังหวัดปัตตานีก็เลยเร่งจัดทำโครงการ
เรียกผู้ประกอบการกลับบ้าน ดึงคนที่เกิดและเติบโตในปัตตานี

พร้อมทั้งเสนอให้รัฐบาลเชิญชวนนายทุนใหญ่ๆ เข้ามาลงทุนในปัตตานีเพิ่มขึ้น
สร้างขวัญและกำลังใจให้กับคนในพื้นที่ต่อไปด้วยนะครับ